มันเป็นคำสั่งเก่าด้วย
เก่า ปัญหาเก่านะ
ที่ที่เขาเสนอขึ้นมาคน

เขาเป็นข้าราชการพลเรือนแล้วจะกลับมาไง
เห็นอาจารย์วิษณุบอกว่า
อาจจะต้องใช้คำสั่งปกติสามารถที่จะดึงกลับไปได้ถ้า

งั้นต้องไปถามอาจารย์วิษณุดูผมไม่รู้อะ